ประกอบพิธีกรรมรักษาคนป่วยค่ะเขาทำยังไงกันบ้างไปดูกัน
บรรยากาศคุณผู้ชมค่ะดูเอาเลยดูเอาเลย
เริ่มต้นจากการแต่งองค์ทรงเครื่องกันก่อน
แล้วเราก็เห็นเครื่องคายอาหารคาวหวานต่าง
อุปกรณ์ที่ประกอบพิธีกรรมดูแล้วก็แปลกตาและดูมีมนต์ขลังด้วยนะ
ที่นี่คือที่บ้านโคโก่งตะบนกุฎว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้คือพิธีกรรมการเลี้ยงผีหมอยาว
ตามความเชื่อมาแต่โบร่ำโบราณนะคะ
ซึ่งหมอยาวเนี่ยหมายถึงผู้ที่ทำพิธีรักษาผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยที่ไปรักษาหาหมอกับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่หาย
หรือไม่สามารถวินิจฉัยโรคที่เป็นได้
ก็เลยต้องมารักษาตามความเชื่อนั่นเองนะคะ
การที่หมอยาวจะรักษาก็คือต้องติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งในพิธีกรรมนี้จะมีทั้งหมอยาวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
มารวมพิธีกันกว่ายี่สิบคนนะคะ
การแต่งกายก็จะแต่งกายตามสไตล์ของชาวภูไทย
แล้วก็เป็นภูไทยแบบดั้งเดิมนะคะมาประกอบพิธีกันแบบนี้
ส่วนชาวบ้านจะนำเครื่องเส้นไหว้ค่ะ
อย่างข้าวสารไข่ต้มสุกอาหารคาหวานอาหารพื้นบ้าน
และที่สำคัญคือจะต้องมีเหล้าขาวมาด้วย
โดยในพิธีนี้นะคะจะต้องใช้สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือไข่ค่ะ
ไข่เนี่ยทางหมอยาวบอกว่าจะเป็นเครื่องมือสื่อสารกับผี
จะใช้สอบถามเรื่องราวต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรื่องของฝนฟ้า
ทุกอย่างจะสื่อสารผ่านไข่ฟองนี้นะคะ

เขาจะนำไข่มาผูกไว้กับด้ายทั้งสองฝั่ง
แล้วก็เหมือนมีไม้เนี่ยผูกเอาไว้อยู่เหมือนเป็นคานเนี่ยนะคะ
และนอกจากนั้นยังมีการนำมีดดาบง้าวตะขอธนู
เป็นพวกอาวุธต่างมาใช้ในพิธีเห็นไหม
ยาวแต่ละท่านก็จะถืออาวุธต่างกันไป
แล้วก็เดินวนรอบเครื่องคาวหวานต่าง
ระหว่างนั้นต้องมีการบันเลงเพลงพื้นบ้านด้วย
แคนต้องมาปีแบบชาวบ้านโบราณต้องมา
นี่ค่ะบันเลงเพลงไปเรื่อย
ว่ากันว่าการบันเลงเพลงประกอบกับการทำพิธีของหมอยาวเนี่ย
ทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจที่ดีขึ้น
เป็นวิธีการแก้เคราะห์แก้กรรมกับผีนะคะ
หลังจากนั้นหมอยาวแต่ละคนก็จะมานั่งเส้นเครื่องสังเวย
ไอ้ที่ชาวบ้านจัดมาเนี่ยก็มากินมาดื่มกัน

อันนี้คือเป็นพิธีกรรมนะ
ให้ดูไม่ได้ว่าให้ไปทำตามอะไรนะ
เป็นพิธีกรรมความเชื่อที่มีแต่โบร่ำโบราณ
โดยการรวมตัวของหมอยาวเพื่อเลี้ยงผีหมอยาวครั้งนี้นะคะ
คุณสมพงศ์ผิวละมุนหมอยาวรุ่นใหม่เนี่ยบอกว่า
ทุกคนเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์เจ็บป่วย
แล้วก็หายจากการป่วยด้วยฝีมือหมอยาวมาแล้วทั้งนั้น
ดังนั้นคุณสมพงศ์คนนี้ก็เลยมีความเชื่อเรื่องนี้
ก็มาเป็นหมอยาวรุ่นใหม่อีกหนึ่งคนนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่มีมาแต่โบร่ำโบราณของชาวอีสาน
ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางอีสานตอนบน
ก็มีวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับการดูแลรักษาคนป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุแบบนี้

บางคนบอกอยากเป็นหมอยาวอยากเป็นหมอยาว

อย่าไปจับจับจวดจวดกับเขาไม่ได้นะ
มีได้ยินในหูส้มแคว
ส้มแขว ส้มแขวคืออะไร
เปรี้ยวปาก เผ็ดฟัน อยากทานบ้าง

ใช่เขานี่เขาเป็นพิธีกรรม